นี่ Fortuner โอ้โหหน้ารถทิ่มลงไป เต็มๆเลยนะคะดีที่แบบไม่ได้เป็นอะไรมากนะ ก็ค้างอยู่แบบนั้นแต่ต้นเรื่องก็เนี่ยค่ะดูถนนนะคะแล้วรถบรรทุกไปแล้วนี่ Fortuner มาติดอยู่ คุณผู้ชมคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ประมาณ ครับ ครับโอ้โฮ
หกโมงเย็นนะคะ แยกราชปรารภฝั่งมุ่งหน้าอโศกดินแดงและนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ของกทมลงพื้นที่ค่ะผู้ว่ากทมมาเองเลยอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์มาดูที่เกิดเหตุมาคุยกับคนขับฟอร์จูเนอร์นายเจตนิพัฒน์อ่ำสุดใจ
จากรถได้อย่างปลอดภัยนะคะ แล้วก็คนขับบอกว่ากำลังจะกลับบ้านตามหลังรถบรรทุกมารถบรรทุกกระแทกกับพื้นถนนที่ปูด้วยเหมือนกับแผ่นปูนเหมือนเป็นฝาท่ออะไรแบบนี้ค่ะ
ถนนยุบ รถก็เลยทิ่มลงไปเลยดีไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก

ใช่ครับแล้วน้ำอยู่ข้างล่างด้วยนะฮะเมื่อกี้ที่เห็นน่ะ
จุดตรงนี้นะคะเป็นแผ่นปูนหนาประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร
ส่วนร่องที่เกิดขึ้นกว้างประมาณหนึ่งเมตรยาวประมาณหกเมตร
แผ่นปูนนี้คือปิดฝาท่ออยู่นะคะข้างล่างเป็นทางระบายน้ำเหมือนกับเป็นบ่อลึกลงไป
แล้วมีน้ำไหลน้ำจะไหลไปบึงมักกะสันน้องคิง

นี่ค่ะเจ้าหน้าที่กองโรงงานช่างกลกรุงเทพมหานครนำเครื่องมือมายกรถฟอร์จูเนอร์
ออกจากจุดเกิดเหตุแล้วก็นำไปไว้ที่สอนอดินแดงนะคะ
เพราะวิ่งในช่วงเวลาที่กฎหมายเขาห้ามวิ่ง

วิ่งอยู่ล่ะ ใช่ไงแล้ววิ่งผ่านมากี่จุดผ่านมาถึงตรงนี้ได้ยังไง
วันนี้ค่ะเราส่งน้องเนเนติชาวลงพื้นที่ไป
เช้าวันนี้จุดที่มันเกิดเรื่องอะนะคะเจ้าหน้าที่ก็มาปรับปรุงแก้ไขเรียบร้อย
แก้ไขด้วยวิธีการนำแผ่นเหล็กมาวางทับ แล้วเอายางมาตอยมาเทปิด
แล้วทุกครั้งที่รถวิ่งผ่านแผ่นเหล็กมันกระดกขึ้นกระดกขึ้น
คุณผู้ชมลองดูภาพเอาเอง ถ้าเป็นผมก็ลุ้นนะครับเนี่ย
แล้วมันจะล่วงอีกไหมใช่ไหมเนี่ยเปิดอย่างนี้
นี่คือปรับปรุงแก้ไขน่าจะเป็นการชั่วคราวหรือมั้ง
เพราะมันเกิดเรื่องเมื่อวานป่ะ งั้นรีบแก้อย่างถาวร
แก้แก้แบบถาวรได้ไหมคะก็เดี๋ยวสองทุ่มวันนี้ค่ะ
จะมีการแก้ไขเพิ่มเติมอีกรอบหนึ่ง
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณสุภาชัยอายุสี่สิบห้าปี
เป็นเจ้าของร้านตัดสูตรมอนติคาโลเล่าให้ฟังว่า
โครงการขุดบ่อระบายน้ำจุดที่เกิดเรื่องที่รถตกร่องลงไปเนี่ยนะ
ส่งผลกระทบต่ออาคารของเขาด้วยนะเป็นอาคารสี่ชั้น
พื้นมีรอยร้าวบางทีเนี่ย
แรงสั่นสะเทือนมันไปถึงตัวอาคารแล้วใกล้ๆตรงนั้นเป็นสะพานข้ามแยก
ก็กังวลว่าจะส่งผลถึงโครงสร้างของสะพานเคยร้องเรียนไปแล้วนะคะ
เก้า ตุลาคม ซึ่งในระบบแจ้งมาว่ากำลังอยู่ในช่วงดำเนินการ
แล้วสุดท้ายก็นี่ไงเมื่อวานตอนเย็นก็เกิดเรื่องขึ้น
แล้วผมก็เห็นว่าเออมันมันไม่ใช่แค่ภาวะอันตรายสำหรับแค่ตึกว่าตึกอาจจะถล่มได้
แต่ว่า มันมีสะพานอยู่บนถนนเหมือนกันแล้วก็มันอาจจะมีผลกระทบต่อ
นอกจากนี้ค่ะวินรถจักรยานยนต์รับจ้างที่อยู่แถวนั้นนะคะ
นายสุรชัยค่ะก็บอกว่าใช้ชีวิตอยู่แถวนี้มานานมากแล้ว
และเห็นว่า รื้อแล้วสร้างรื้อแล้วสร้างนานมากแล้วเหมือนกัน
เคยคิดว่าโอ้ยวันหนึ่งเดี๋ยวมันต้องเกิดเรื่องแน่เลยเดี๋ยวถนนมันต้องซุดแน่เลย
เอ้าเกิดจริงเมื่อวานก็เลยอยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเอาใจใส่ให้มากกว่านี้หน่อย
คือจริงก็กลางเมืองนะ แล้วรถวิ่งเยอะด้วยนะ ใช่ครับ อืม
ผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครค่ะ
จริงแล้วตามกำหนดจะเสร็จเดือนธันวาคม
ปกติจะสร้างตอนกลางคืน
กลางวันจะวางแผ่นปูนเอาไว้ให้เป็นพื้นผิวจราจร
ช่างจะมีการตรวจสอบแผ่นปูนอยู่ตลอด
สาเหตุคาดว่ามาจากรถบรรทุกที่บรรทุกน้ำหนักเกิน

ผู้รับเหมาไปแจ้งความเอาผิดกับรถบรรทุกแล้ว

วิ่งในช่วงเวลาที่กฎหมายยังไม่อนุญาต

แล้ววิ่งมาจากไหนผ่านจุดไหนมาแล้วบ้าง

ไม่ได้ซูมเห็นว่ามีสติ๊กเกอร์อะไรหรือเปล่า